เหตุจากการที่เกิดน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่า
พัดลูกช้างมาจมน้ำอยู่ที่พิศนุโลกนะครับ
ชาวบ้านเองพยายามที่จะช่วยอย่างเต็มที่ทุกวิถีทางแล้วนะครับ
เพราะว่าช้างเขาอยู่ในอาการตื่นตกใจแล้วก็กลัวชาวบ้าน
ชาวบ้านทั้งมีการขุดริมสระนะครับ
เพื่อให้เป็นทางลาดให้ช้างพยายามที่จะขึ้นมาเอง
แต่ก็ไม่ขึ้นมาไม่ได้
เขาแช่น้ำแบบนั้นไว้สองวันแล้วสองวันแล้วจนอ่อนล้าช้างก็มีสภาพอิดโรยแล้วก็พยายามชูงวงขึ้นมาจากน้ำให้พ้นน้ำนะครับ
ปรากฏเมื่อวานเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านและคนในชุมชนกันอีกครั้ง
เขาพยายามที่จะเอาเชือกไปคล้องตัวช้าง
และจากนั้นต้องใช้รถแบ็คโฮลนี่แหละครับ

หลังจากที่ได้ใช้รถแบ็คโฮลเนี่ย
ทำทางลาดบนพื้นดินริมฝั่งน้ำเรียบร้อยแล้วนะ
ท้ายที่สุดนำเขาขึ้นมาได้ด้วยสภาพแบบนี้แหละครับ
เป็นช้างที่น้ำหนักกว่าสามตันนะคุณ
ได้รับการช่วยเหลือจากคลองชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เจ้าหน้าที่เล่าว่าระดมกำลังจากหลายหน่วยงาน
กับชาวบ้านในพื้นที่พยายามช่วยเหลือมาตลอดทั้งคืนไม่สำเร็จ
กระทั่งช่วงเช้าช้างอ่อนแรงสุดแล้วนะฮะ
อยู่ในสภาพนอนในลำคลองชมพู
ทุกคนในทีมช่วยเหลือก็ต้องลุ้นกันแหละว่า
ถ้าช้างไม่มีแรงเดี๋ยวเขาชูงวงขึ้นมาพ้นน้ำไม่ได้

จากนั้นทีมสัตวแพทย์สำนักบริหารและอนุรักษ์ สิบเอ็ด พิษณุโลก
ปฐมพยาบาลหลังจากที่ดึงช้างขึ้นมาได้แล้วนะครับ

เนื่องจากช้างมีอาการอ่อนล้ามาก

ต่อมาทีมสัตวแพทย์จากสถาบันโฆษบาลแห่งชาติ

แล้วก็รอนะฮะลุ้นให้ช้างยืนเองได้

เพื่อจะเตรียมย้ายไปรักษาต่อที่จังหวัดลำปางนะครับ
ด้านของผู้มนวยการสำนักบริหารพื้นที่

บอกว่าช้างตัวนี้เป็นช้างศรีดอเพศผู้

แล้วก็มาติดอยู่ที่คลองชมพูพิศนุโลกแห่งนี้

บอกว่าทีมสัตวแพทย์ที่ช่วยเหลือช้าง

อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว

พยุงตัวให้ยืนขึ้นได้แล้วด้วย

ขึ้นมาจากน้ำตอนนี้ช่วยพยุงตัว

แต่ว่ายังไม่สามารถขนย้ายไปรักษา
ที่สถาบันโฆษบาลจังหวัดลำปาง

และพันธุ์ค่ะโดยทีมสัตวแพทย์

เชือกมัดยกตัวช้าง

เพื่อที่จะต้องดูอาการช้างว่า
ช้างเชือกนี้มีบาดเจ็บมากน้อย

สามารถช่วยช้างลุก

ต้นยางขนาดใหญ่ที่อยู่รอบริมคลองนั้นนะคะ
พร้อมทำคอกให้ช้างยืนทรงตัวเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเขาต้องดูอาการว่าสรุปแล้วขาด้านซ้ายหรือขาด้านขวานี่เจ็บนะคะ
ส่วนในการขนย้ายช้างไปที่สถาบันโฆษบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง
เพื่อรักษาเจ้าหน้าที่จะต้องรอคำสั่งค่ะ
ซึ่งเป็นเพราะว่าที่ต้องรอคำสั่งเพราะว่าเขาเป็นช้างป่า
พื้นถิ่นไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทำให้คืนนี้ช้างเชือกนี้
น่าจะยังคงต้องอยู่ในพื้นที่ในตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางก่อนนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านตัดต้นกล้วยแล้วก็หาผลไม้คอยเอาไว้ให้ช้างกินคลายหิว
ซึ่งช้างก็เอางวงรัดต้นกล้วยกินพอได้บ้างแล้ว
อาการถือว่าพ้นขีดวิกฤตระดับหนึ่งค่ะ
ก็ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านช่วยดูแลช้างตัวนี้อย่างเต็มที่นะคะ
ชาวบ้านก็ลุ้นฮะช่วยกันลากเชือกเลยหุ้ยเล่หุ้ยเลยนะ
ลากมาสองวันแล้วนะครับท้ายที่สุดเอาขึ้นมาได้นะครับ